ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคลิปที่ถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนัก
กรณีที่มีสาวประเภทสองคนหนึ่ง
เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วก็ด่าประจาน
ลุงคนนึงที่ขึ้นรถเมษายเดียวกันแล้วก็มาลวนลามเธอ
ทั้งดันทั้งล้วงทั้งจับเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับสาวประเภทสองรายนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะ

เธอพูดเธอเปิดใจกับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่เธอยืมรถเมย์ไปทำงาน
พอที่ข้างในมันว่างเธอก็ขยับเข้าด้านในรถ

แล้วก็ค่อยๆล้วงเข้าไปในที่กางเกงเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แบบแบบล้วงแบบถกกระโปรงขึ้นแล้วก็ล้วงอย่างเงี้ย ใช่ค่ะแล้วก็ แล้วแล้วเขาก็แล้วเขาก็เริ่มเอาเอวเขามามาสีกับ
หนูค่อยแล้วก็สีแล้วก็ทำของเขาไปเรื่อยจนหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้ว

แล้วก็มีคนมาเกาะแกะอะไรอย่างนี้หนูรำคาญ
หนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็หันไปถ่ายเขา

คือตอนแรกเธอบอกว่าคิดในใจอยู่แล้วนะ
ตอนที่ตอนแรกที่โดนเหมือนมีอะไรมาโดนก้น

ก็คิดว่าเออโดนอีกแล้ว
แต่ก็ยังไม่ทำอะไรคิดว่าเดี๋ยวคงหยุด

หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายด่าประจานนะคะ
บอกว่าระหว่างที่เธอโวยวายใส่คุณลุงนะ

บอกว่าไม่มีใครช่วยเลย
คนในรถก็นั่งเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าคุณผู้ชมยังจำคลิปนี้ได้
จะได้ยินเสียงผู้หญิงที่โดยสารอยู่ในรถคนหนึ่งเหมือนกัน
ว่าอะไรนะแจ้งความเลย

แต่ก็มีเสียงเดียวคนเดียวนอกนั้นเงียบกริบทั้งรถเลย
แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก

แล้วไม่ใช่แค่เธอคนเดียวด้วยนะที่โดน

เธอเคยโดนผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้มาแล้ว

รถเมษายนี่แหละ มีคนอื่นมันมันหนูแต่ว่าคนอื่นหนูไม่ได้จำลักษณะท่าทาง
ถึงตอนนี้เนี่ยเธอบอกว่าก็ยังไม่ได้เอาเรื่องนี้

ผู้ชายคนนี้เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเริ่มจะเป็นภัยสังคมแล้วนะ
ก็แจ้งความไปเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้